เป็นเรื่องว้าวุ่นของวัยสรุ่นกันหน่อย

ก็พอจะเข้าใจอยู่บ้างถึงแม้ว่าผมจะเลยวัยรุ่นมาก็นานแสนนาน
คือจะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าวัยรุ่นสิ่งสำคัญของพวกเขามันมีหลายอย่าง
แต่ประการหนึ่งที่สำคัญกับพวกเขามากก็คือ

วัยรุ่นเขาจะหวงเส้นผมหวงทรงผมมากแล้วไปเจอกับร้านร้านหนึ่งเข้าไปตัดผมแล้ว
บอกเลยว่าโดนจิตโดนใจวัยรุ่นคนนี้มากเอ๊ะมันเป็นยังไงไปดูฮะ
คน เมื่อกี้นี้ตัดผมมาแล้วบอกให้ช่างแสกกลางแล้วดูมันแสกให้
ใช่นี่คือธงที่ช่างทำให้นะ
ยุทธภูมิสงคราม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเยือก
อยากรู้ว่าทรงผมนี้ท่านได้แต่ใดมา
ก็นั่นน่ะสิโหราธิบดี
คือมันเป็นทรงแบบไทยย้อนยุคจริง
อันนี้ต้องรีบ ต้องรีบเคลียร์เลยนะ คือแสกกลางก็แสกของจริง
เรียกได้ว่าไม่ได้เป๋ไปทางไหนเลย
กลางมากแสกกลางแล้วเป็นทรงมหาดไทยด้วยอะ
โบราณ นี่ถ้าน้องเยาวรุ่นคนนี้ ค่ะ
ถือดาบมาด้วยแล้วก็โอ้โห บางละจันบางละจันบางละจัน

จริงทรงนี้ยังฮิตอยู่อะ
เอาจริงแฟชั่นเขาไม่มีคำว่าตก

เซอร์เคิลก็คือมันหมุนมันหมุนรอบ

เดี๋ยวไม่แน่น้องอาจจะเป็นคนนำเทรนด์ทรงผมทรงนี้

ขอละกันอย่าให้ผมแสกกลางไม่ไหวจริง